คือทางกลุ่มทางแก๊งน้ำไม่อาบ
อันนี้อันนี้เขามีกลุ่มจักรยานยนต์ของเขาใช่ไหม
เขาไปจัดสนามแข่งรถจักรยานยนต์ที่โคราช
แล้วตำรวจเนี่ยเขาไปตั้งด่านตรวจที่หน้าสนามแข่ง
เพื่อจะดูว่าเอ๊ะคันไหนเนี่ยผิดกฎหมายหรือเปล่าอะไรยังไงหรือเปล่า
ทางสมาชิกในแก๊งเขาก็เลยมาโวยวายตำรวจ
บอกเอ้าพี่มาตั้งด่านอย่างนี้ได้ยังไง
ก็ผมจะเข้าสนามแข่งแล้วพี่มาตั้งด่านอยู่ตรงนี้

ลองไปดูคลิปนะฮะ ถ้าเจ้านายเที่ยงธรรมจริงให้ผมถ่ายได้ไหม ให้ผมถ่ายได้ไหม ไม่ไม่
ถ่ายทำไมไอ้ที่นี่ ประชาชนมันจะไม่มีอำนาจได้ยังไงถ้าพี่ผมแจ้งพอพี่ต้องให้ถ่าย เอาไปทำไมอะ มันเป็นสิทธิ์ของผมมือถือผม แค่นี้ยังไม่รู้เลยว่าไอ้ใบใบตรวจยึดออกมาจากไหนเนี่ย เป็นคนคุมด่านยังไง มันไม่เคยมีหรอกที่ด่านมาตั้งหน้าสนามมันไม่เคยมี

สกัดตรวจค้นรถไม่ติดป้ายทะเบียนรถ
ท่อดังที่จะเข้าสนามนะครับ
ถ้าพี่มีสนามฟังผมนะเอาความเป็นจริงนะ
ถ้าพี่มีสนามแล้วไม่ให้เด็กน้อยเข้ามาในสนาม
พี่จะให้มันแว้นข้างนอกเหรอ คนมารถแข่งคนได้ครับ
มาไม่เข้าหมดครับน้องๆพวกนี้ที่มีปัญหาคือรถท่อดังไม่ติดป้ายทะเบียน แค่นั้นขอให้มันถูกต้องครับเข้าได้หมด ครับแค่นั้นเอง บ้านเขาอาจจะมีแค่มอไซค์ พี่ก็เคยผ่านมาพี่ไม่ใช่ไม่เคยเป็นวัยรุ่น อันไหนรุ่มมารวยน้องได้ก็ให้มันเข้าไป หลักการแค่นี้หลักการแค่นี้ อ่านี่ฮะผู้ชายเสื้อดำคนนั้นยืนคุยกับตำรวจอยู่
ส่วนทางฝั่งนู้นตำรวจก็ตรวจเห็นไหม
รถคันไหนที่มีอุปกรณ์ไม่ครบ

นี่เป็นจุดถนนด้านหน้าสนามแข่งรถในโคราช
ส่วนผู้ชายเสื้อดำที่เป็นสมาชิกแก๊งน้ำไม่อาบเนี่ยฮะ

พี่พี่ไม่อรุมอร่วยให้น้องมันเลยเหรอ
ไม่มีที่ไหนหรอกเขามาตั้งด่านตรวจหน้าสนามแข่งรถอะ
ไม่ให้แข่งในสนามจะให้แข่งบนถนนหลวงหรือยังไง

ตำรวจก็บอกเอ้าก็ไม่ได้ว่าอะไร
ถ้าเกิดคุณจะมาแข่งรถกันอันนี้ก็เป็นการตั้งด่านตามหน้าที่เลยนะ
ตามปกติเลยก็เป็นถนนที่สามารถตั้งด่านได้
เพียงแต่ว่าถ้ารถคุณถูกต้อง คุณก็เข้าสนามแข่งไป
หรือถ้าคุณคิดว่าคุณจะแข่งกันในสนามด้วยรถแบบแต่งซิ่งอะไรยังไง
คุณก็ต้องขนรถคุณใส่รถกระบะใช่ไหม
หรือใส่รถบรรทุกแล้วก็ขับเข้าสนาม

แล้วคุณก็เอารถลงแข่งเสร็จคุณก็เอารถขึ้นแล้วก็กลับบ้าน

คือผู้ชายคนนี้ตอนที่ตำรวจเขาอธิบายเนี่ย
ยังบอกโอ้พี่บางบ้านเขาก็มีมอเตอร์ไซค์อยู่แค่คันเดียวอย่างเดียว

ตำรวจก็เลยบอกเอ้าแล้วอย่างนี้ตอนคุณก่อนคุณไปคุณมา

ค่ะระหว่างทางก็เหมือนกับก็ผิดกฎหมายมาตลอดทางอย่างนี้หรอ
ก็ใช่ไงนี่ไงเขาก็เลยมาตั้งด่านตรงนี้
นี่เห็นไหมเขาก็โวยใส่ตำรวจใหญ่เลย
แต่ตำรวจก็ปล่อยให้เขาโวยนะตำรวจก็ตรวจต่อ
คันไหนไม่ถูกต้องก็ปรับก็จับอะไรไปนะครับ

ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรนี่นะฮะ
ล่าสุดนะครับหลังจากมีคลิปนี้ที่
เผยแพร่ออกไปใน โลกออนไลน์นะครับทุกผู้ชมครับ
มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยนะฮะ

พันธุ์ตำรวจเอกณฑีสุคุณา
ท่านภูมิกับการสพจหนะครับเจ้าของท้องที่
เปิดเผยถึงเรื่องนี้นะฮะเรื่องการตั้งด่านตรวจของตำรวจ
นี่ตามคลิปเลยนี่นะฮะนี่คือปฏิบัติการ
ที่เป็นการปฏิบัติหน้าที่อย่างถูกต้อง
ตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา
โดยเป็นการปฏิบัติหน้าที่บูรณาการร่วมกัน
ในส่วนของงานจราจรงานป้องกันและปราบราม

เนื่องจากในวันดังกล่าวเนี่ยตามคลิปเนี่ย
ตำรวจได้ข่าวมาว่าจะมีการรวมตัวกันของกลุ่มวัยรุ่น
จึงจำเป็นต้องตั้งด่านกวดขัน
เพื่อเพื่อป้องปรามเหตุอาทยากรรมที่อาจเกิดขึ้นได้
เจ้าหน้าที่ก็แจ้งไปยังสนามที่เขาจัดแข่งรถแล้วเกี่ยวกับ
มาตรการในการต่างในการควบคุมดูแลนะฮะ
เพราะฉะนั้นหากรถคันไหนที่จะเข้ามาที่สนาม
ถ้าคุณถูกต้องตามกฎหมาย

คันนี้จับเดี๋ยวก็จับเดี๋ยวก็จับก็ไม่ใช่
เพราะฉะนั้นตำรวจเขาเลยยืนยันว่าเขาปฏิบัติตามหน้าที่ของเขาอยู่แล้ว
ท่านผู้ชมก็ส่งข้อความเข้ามาเยอะนะ

เทไปฝั่งไหนก็ คาดเดาไม่น่ายาก ส่วนเหตุการณ์นี้